ช่วงโควิดเนี่ยหลายคนเดือดร้อนเหลือเกินนะคะได้รับผลกระทบโดยเฉพาะอาชีพนักร้อง
เป็นยังไงงานโชว์ตัวงานร้องเพลงหายเรียบเลยค่ะ
ไอซ์สรันยูก็เหมือนกันได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้เตรียมที่จะทำเพลงนะคะแบบแดนสนุกค่ะ
แต่ดูเหมือนสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายนะคะเลยต้องพับโครงการเอาไว้ก่อน
ก็เลยหันมาทำเพลงแบบช้าซึ้งแทน
ถือเป็นปีแรกเลยนะที่เขาไม่ได้ร้องเพลงแบบข้ามปีค่ะ
ก็ค่อนข้างค่อนข้างต้องปรับตัวอย่าเรียกว่าปรับตัวเลยต้องปรับอาชีพ
รู้สึกขอบใจคุณเป้ยนะที่ทำให้ตัวเองโด่งดังอีกครั้งหนึ่งและแม้ผ่านไป สิบสี่ ปีแล้วคุณผู้ชม
ทางนี้ก็ขอขอบคุณทีมงานแล้วก็เป้ยมากๆเลยนะคะหากมีโอกาสเนี่ยคงได้ร่วมงานกันอีกนะจ๊ะ
บอกไม่ถ้าไม่มีเป้ยนะเพลงนี้มันก็ไม่เป็นที่รู้จักมันเหมือนแบบมันเหมือนแบบส่งเสริมกัน
บอกน้องปารินตกใจคุณแม่อาจจะไม่เคยเห็นคุณแม่ในภาพในภาพนี้ไงเป็นสาวเซ็กซี่สวยเลย
ก็เลยบอกแบบเนี่ยน้องปารินรู้ไหมเนี่ยคุณแม่นี่คือตำนานที่ยังมีลมหายใจเลยนะ
ยุคนั้นใครก็ต้องแบบเป้ยปานวาดอย่างนี้นะ